ที่ภาคใต้ก่อนตอนนี้ภาคใต้ฝนถล่มน้ำป่าทะลักสุราช
สุราชเจอหนักเนี่ยหลายพิกัดทั่วจังหวัดเลยฮะ

เมื่อวานนี้นี่หนีน้ำออกมานะถ้าหากอยู่ข้างใน
ข้างในอันนี้คือพื้นถนนใหญ่ถ้าข้างในมันจะต่ำไปกว่าพื้นถนนน่ะ

ตอนนี้บ้านนาศาลบ้านนาเดิมบ้านคลองศิลา
น้ำท่วมตั้งแต่หัวค่ำที่ผ่านมาอยู่ข้างในอันตรายเหลือเกิน
ต้องพากันออกมาครับในพื้นที่ของอำเภอเคียนซา

ต้องอบพยพสัตว์เลี้ยงด้วย
อพยพคนเนี่ยว่ายากแล้วอพยพสัตว์เลี้ยง เฮ้ย ไปเร็วปีนขึ้นปีน ลง มัน ไม่ฟังเรา เท่าไหร่ มีทั้งวัวมีทั้งควาย ก็ทุลักทุเลครับแต่ยังไงก็ต้องช่วยเหลือทุกชีวิต นี่ เหรอคะนี่ วัว ใช่ไหมวัว วัว ค่ะ
ออกมาจากสถานการณ์น้ำครั้งนี้ให้ได้ นี่คือพื้นที่หมู่บ้าน ขณะเดียวกันโรงเรียนก็หนัก
เหมือนกัน โรงเรียนบ้านห้วยมุดอยู่ที่หมู่หนึ่งอำเภออรัญตามวารียี่เคียนซาเหมือนกันฮะคณะ
คุณครูต้องอบพยพตัวตัวก่อนจะอพยพนะเอาข้าวของของนักเรียนของคุณครูเอาไปไว้บนที่สูงก่อน
ก่อนที่ตัวท่านจะเดินทางออกมาจากโรงเรียน
เอาแล้วจะออกมาทำไมอยู่ต่อไปก็อันตรายนะฮะกับสถานการณ์น้ำป่ารอบนี้
หรือขยับต่อถนนใหญ่ถนนใหญ่ที่ว่าพื้นที่สูงสูง
ถนนใหญ่ที่ว่าพื้นที่สูงน้ำก็๑ไม้บรรทัดไม่ธรรมดาเหมือนกัน
และถ้าหากพื้นที่ไหนมันต่ำน้ำหนึ่งไม้บรรทัดมันจะกลายเป็นหนึ่งเอวพอดีเลย
เป็นเมตรพอดีเลยนะฮะนี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ฝนหนักแล้วก็น้ำป่าไหลถล่มหลายพิกัดทั่วจังหวัดสุราษฎร์ครับ